ความน่ารักยังมีอีกให้ได้ดูกันนะครับ

ก็กวากไงกวากเล็กไง
ถ้านางกวักน่ารักแล้วก็ดูดียังไงซะ
วางไว้หน้าร้านน่าจะมีแต่คนสนใจน่าจะมีแต่คนเข้าร้าน
เหมือนเช่นร้านนี้นะจ๊ะ

มองไกลนึกว่าเป็นตุ๊กตงตุ๊กตาเต้นได้

นี่คือคนจริงตัวเป็น

โอ้โหเต้นหน้าร้านเรียกแขก

ดูไปดูมาชักไม่สนใจแล้วว่าข้างหลังขายอะไร
ใช่ไม่รู้แล้วนะว่าเขาขายอะไรข้างหลัง
แต่รู้ว่าหนูน้อยข้างหน้านี่พลิ้วมาก
นั่นน่ะสิแต่ข้างหลังเขาก็ดูน่ากินน่าสนใจนะ

แต่ความสนใจทุกสิ่งอย่างมันไปอยู่ที่น้องคนนี้หมดแล้ว
ชอบทรงผมเขานะเห็นแล้วนึกถึง

โอ้ยอย่าต้องพูดเลยเดี๋ยวโกรธกัน